จนคุณสามีบอกทนไม่ไหวแล้วนะขนมจีนนะ

คือฮอตยิ่งกว่าเพราะว่ามีละคร

ทำเอาเจ้าตัวบอกว่าคุณสามีเริ่มบ่นแล้วนะคะ

ทายาทได้แล้วขนมจีน

เขาก็แบบอยากจะมีเป็นของตัวเองบ้าง
พูดถึงน้องหวายบ้างเพื่อนเนี่ยเนาะช่วงหนึ่งมีข่าวแบบว่าไม่สบายอย่างเงี้ย

คือความจริงแล้วหวายมันเป็นคนเข้มแข็งนะคะใช่แต่ว่าเราก็เป็นคนอ่อนไหวด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะก็เพื่อนก็จะรู้รู้อยู่แล้วแล้วก็แบบเออคอยแบบ take care เขา

ตอนนี้ก็ไปเล่นลูกเล่นหลานของเพื่อนไปก่อนละกัน